ข่าวแรกวันนี้ยังคงเป็นประเด็นเรื่องของเมพิชชนาธิ์อยู่นะคะ
แต่ว่าในเรื่องของสาเหตุเนี่ยคงไม่ต้องไปถามหากันแล้ว
เพราะเชื่อว่าคงฟังกันมาหูแฉะกันแบบหลายสำนักกันแล้วนะคะ
แต่ว่าที่จะมาเล่าเรื่องเมย์เนี่ยเพราะว่าเรื่องของกำลังใจ
ในความเป็นเพื่อนชาวแก๊งของเขาที่ไม่เคยทิ้งกันเลยนะคะ
ยิ่งเวลาเห็นเพื่อนแบบไม่สบายใจหรือว่าลำบากใจแบบนี้นะคะ
เชื่อว่าเมพิชชนาธิ์จะต้องแข็งแรงและยิ้มได้ในเร็ววันอย่างแน่นอนนะคะ
เพราะว่าได้กำลังใจจากคนรอบข้างใกล้ชิดค่ะอย่างท่วมท้นเลยทีเดียว
โดยเฉพาะจากแก๊งเพื่อนดาราสาวสุดเลิฟ
ไม่ว่าจะเป็นนิงปานิตาเป้ยปานวาดเปิ้ลภารดีกระแตสุภักษรค่ะ
อย่างล่าสุดนะฮะสี่สาวเข้าไปรวมแก๊งกันค่ะ
นี่บรรดาคุณสามีแล้วก็ลูกไปเที่ยวบ้านคุณหนิงคุณจินที่เขาใหญ่
ดูแล้วสนุกสนานอบอุ่นกันเลยทีเดียวนะคะ
ด้วยความว่าแต่ละบ้านเขามีเด็กตัวน้อยกันไปด้วย
ก็เลยเพิ่มความน่ารักเพิ่มความสนุกไปด้วยนั่นเองนะคะ
แต่ว่าก็ไม่ลืมส่งกำลังใจให้กับเมย์
ซึ่งว่าเมย์เองก็ไม่ได้มาร่วมทริปนะฮะ
หลายคนคงเห็นแล้วว่าคุณเมย์ไปออกงานออกอีเวนต์อยู่
โดยหนิงปณิตาก็ได้โพสต์รูปสี่คุณแม่

บอกว่าพวกเราคิดถึงแท็กหาคุณเมย์นี่แหละค่ะ
ส่วนทางด้านกระแตสุภักษรก็ชวนหลาน
อย่างน้องนิรินลูกสาวแม่นิง

แล้วก็น้องเจ้าขาลูกสาวของเธอค่ะ

เชียร์ให้กับป้าเมย์อาเมสู้ด้วยนะคะ
จะน่ารักขนาดไหนเอาเดี๋ยวไปชมคลิปกันหน่อยค่ะ
สู้ป้าเมย์ป้าเมย์สู้สู้
พี่ย่าพูดแล้วค่ะ พี่ย่าพูดเร็วป้าเมย์สู้สู้ สู้ สนุก พี่ยาพูดเร็ว

น้ำมันอุ่นด้วย อุ้ย
พี่นี่ลิง กา ยูพี่นี้ พี่นี้ยิ้ม หวานพี่นี้ยิ้ม หวานน่ะ เจ้าขาเจ้าขาดูป้าเมย์แล้ว

แท็กทีมส่งกำลังใจให้กับป้าเมย์ขนาดนี้
เชื่อว่าคุณเมพิชชนาธิ์คงจะยิ้มได้ในเร็ววันอย่างแน่นอนนะคะ
อุ่นมากเลยนะบรรยากาศเพื่อนครอบครัว